สักครู่นี้เห็นแล้วต้องเป็นข่าวใหญ่มาตั้งแต่เมื่อวาน
จนมาถึงกระทั่งวันนี้และทุกหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์
พาดหัวข่าวนี้ลูกเขยชาดาไทเศษถูกบุกจับค่ะ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้นะครับความคืบหน้าเดี๋ยวรอติดตามการแถลง
จากคุณชาดาไทเศษด้วยนะฮะปทสองครับค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าจะมีการแถลงออกมาอย่างไร
ด้านหลังของเราครับข้อความตัวเบอเริ่มเลยไม่มีใครใหญ่เกินกฎหมายครับ
รวบลูกเขยของคุณชาดานะฮะระหว่างที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปเนี่ยนะครับ
แสดงหมายค้นหมายจับเนี่ยนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็ยังดูเหมือนกับว่า
สวมใส่ชุดนอนอยู่เลยนะครับหลังจากที่มีผู้ร้องเรียนครับ
บอกว่า ลูกเขยของคุณชาดาเนี่ยเรียกรับเงินผู้รับเหมาก่อสร้าง
ระบบน้ำประปาครับหลายแสนบาทครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยืนยันแล้วก็ปฏิเสธนะฮะ
ขอสู้ต่อทางกฎหมายเมื่อวานนี้มีการวางหลักทรัพย์ขอประกันตัว
และได้ปล่อยตัวชั่วคราวไปด้วยไปดูภาพตอนที่ตำรวจเอาหมายสาร
ควบคุมตัวถึงบ้านพักกันหน่อยฮะ
นะครับ ไม่พี่ทำสิทธิ์พี่เต็มที่เลยครับพี่ไม่ต้องมานั่งกับผมผมก็ลุกมาหาพี่ดีๆที่หน้าบ้านเลยพี่เรียกท่านนายกผมก็เรียกมาหาพี่ แล้วพี่มาโอ้โหทำซะแบบ อ่านนะอ่าน นี่เลยค่ะคนซ้ายสุดเลยนะคะใส่ชุดนอนอยู่อะค่ะ

คุณวีรชาติครับเป็นนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่
อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
และทุกคนก็ทราบกันดีว่าคุณชาดานั้นคือ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามทสอง
แล้วก็มีภารกิจหน้าที่ในการปราบปรามาเฟียผู้มีอิท
ประเทศฮะ ใช่ค่ะ บอกว่าจะเริ่มต้นที่กวาดล้างบ้านตัวเองก่อนคือที่อุทัย คุณผู้ชมครับนี่คือนาทีที่ตำรวจนำหมายสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เข้าไปควบคุมตัวนายวีรชาติ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
มีศักดิ์เป็นลูกเขยของคุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ
โดยคุณวีรชาติเนี่ยนะฮะก็ตื่นมาแล้วก็บอกเลยเมื่อกี้บอกว่า
ผมหลับอยู่คือพี่จะทำอะไรพี่ทำตามสิทธิ์ของพี่เลย
ยังสวมใส่ชุดนอนอยู่เลยนะครับอยู่ในบ้านพัก
เจ้าตัวออกอาการคล้ายจะหัวเสียด้วยสุดท้ายให้ความร่วมมือครับ
ตำรวจก็ตรวจค้นและยึดปืนมีทะเบียนได้หนึ่งกระบอก
ก่อนหน้านี้ครับตำรวจอีกชุดหนึ่งบุกเข้าไปควบคุมตัวนายมานพ
ผู้ต้องหาในคดีสนับสนุนเจ้าพนักงานให้เรียกรับทรัพย์สิน
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พยายามวิ่งหนีจากลานจอดรถ
หน้าธนาคารแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุทัยธานีด้วยนะครับแต่ก็ไม่รอด
โดนล็อกตัวได้ในที่สุด และยังไม่หมดครับ
ยังควบคุมตัวนายยิ่งยงผู้ต้องหาคดีเดียวกันพร้อมของกลางเป็นเงินสด
หกแสนบาทเดี๋ยวเราลองไปดูวินาทีการจับกุมกันหน่อยฮะ
วินาทีการจับกลุ่มนะครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการควบคุมตัวพลเรือนได้ก่อนสองประชาชนทั่วไปนี่แหละ
คุมตัวได้แล้วสองหลังจากนั้นมีการซัดทอดไปถึงลูกเขยของคุณชาดา
ก็เลยต้องตามไปตรวจสอบครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ
ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานหลังจากจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อย
ตำรวจก็คุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะฮะมาสอบปากคำต่อครับ
สองตัวเอ่อสองคนที่คุมตัวได้ก่อนหน้านั้นนะครับ
นำตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทันที
นอกจากนายวีรชาติลูกเขยของคุณชาดานายมานพ
นายยิ่งยงที่ถูกตำรวจบุกรวบตัวแล้ว
ตำรวจขยายผลจับกลุ่มตัวนายธนพัฒน์ปลัดเทศบาลตลุกดู
นายกุลทัศน์ผู้ช่วยในช่างโยธาเทศบาลตลุกดูครับ
รวมผู้ต้องหาในเครือข่ายนี้เบื้องต้นมี ห้า คนด้วยกัน
ผู้บังคับการตำรวจปปปครับ

ตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการ
ซึ่งยื่นประมูลโครงการสร้างระบบท่อประปา
ในพื้นที่ตำบลตลุกดูและตำบลหาดธนงครับ
แต่กลับถูกบุคคลปริศนาคมขู่ให้หยุดยื่นการประมูล
และอ้างว่ามีผู้ใหญ่เขาอยากได้โครงการนี้
พร้อมทั้งยินดีจะจ่ายค่าชดเชยค่าเสียเวลาให้
แต่ผู้เสียหายนั้นไม่สนใจ
ขอเดินหน้ายื่นประมูลต่อจนชนะนะครับ
หลังจากชนะแล้วกลับโดนกลุ่มมีอิทธิพล
มีการล็อบบี้ผู้จำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างในจังหวัดอุทัยธานี

แล้วถ้าเกิดว่าไม่ให้ขายไปซื้อร้านนู้นก็ขายไม่ได้

แล้วจะเอาพวกวัสดุเกาะสร้างที่ไหนมาทำงานนะคะ

ก่อนที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู่นั้นจะเรียกเข้าพบสามครั้ง
และเสนอให้จ่ายเงินหนึ่งล้านบาทแลกกับการดำเนินงาน

และนัดจ่ายเงินกันที่ลานจอดรถธนาคารเมื่อวานนี้
จึงแจ้งตำรวจให้ซ้อนแผนและเข้าจับกลุ่มตัวครับ
ข้อมูลการสืบสวนพบว่านายวีรชาตินะครับ
ลูกเขยของคุณชาดาเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้สั่งการ
แล้วให้ลูกน้องแบ่งหน้าที่กันทำ
โดยมีนายธนพัฒน์กับนายกุลทัศน์ทำหน้าที่เกลี้ยกล่อมผู้เสียหาย
นายมานพทำหน้าที่เจรจาเรื่องเงิน
นายยิ่งยงครับเป็นการจับกลุ่มตามความผิดซึ่งหน้า
หลังพบว่าเดินทางมาพร้อมกับนายมานพเพื่อมารับเงินจากผู้เสียหาย
โดยกลุ่มผู้ต้องหานั้นให้นายมานพและนายยิ่งยงไปรับเงิน

แล้วมีการขยายผลค้นอีกหลายจุด
ก่อนจะจับอีกสามคนที่เหลือต่อมานะครับ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางพลตำรวจพลตำรวจตรีจรูลเกียรติเนี่ย
ท่านบอกว่าหลังจากจับกลุ่มมาเนี่ยได้คุยได้คุยกับคุณชาดานะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือพ่อของนายวีรชาติเนี่ยแหละค่ะ
ท่านเองเข้าใจกระบวนการแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ก่อนหน้านี้เคยเตือนแล้วว่า
ถ้าใครไม่หยุดก็ดูแลตัวเองกันไป
หลังจากนี้คงต้องขยายผลต่อเนื่องแล้วค่ะว่า
มีคนที่ตกเป็นเหยื่อถูกกระทำลักษณะแบบนี้

ลองฟังทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีความจริงใจในการทำงานเรื่องนี้นะครับ
นักเลงคุยกันรู้เรื่องนะท่านท่านไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้ท่านท่านท่านบอกแล้วบอกว่าพี่ว่าไปเลยครับ
เบื้องต้นนะครับผู้การปปบอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยยังให้การปฏิเสธ
ส่วนผู้เสียหายนั้นยังมีเพียงรายเดียวแต่ตำรวจจะต้องขยายผลต่อไปนะครับ
และช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับนายวีรชาติพร้อมกับพวก
ได้ยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวนวางหลักทรัพย์คนละสี่แสนบาท
ก่อนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่าจะต้องเข้าพบ
ถ้าหากว่ามีนัดหมายรายงานตัวนะครับ
อันนี้คือเรื่องราวที่มาที่ไปของเหตุการณ์ข่าวใหญ่ในวันนี้นะฮะ
ทีนี้พอข่าวนำเสนอไปแล้วก็พาดหัวว่าเป็นลูกเขยของคุณชาดา
ทีนี้สื่อก็ต้องไปจับจ้องทั้งคุณชาดาเองรวมถึงทาง เสียหนู
หัวหน้าพักก็คือคุณอนุทินนั่นเองค่ะ
คุณอนุทินพูดกับเรื่องนี้พูดถึงเรื่องนี้
บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็น
ว่าไม่มีใครเส้นใหญ่ไม่มีใครใหญ่เกินกฎหมาย

ก็เมื่อวานนี้ค่ะให้สัมภาษณ์

บอกว่าได้รับรายงานแล้วนะจากคุณชาดา
ลูกเขยของคุณชาดาถูกตำรวจจับดำเนินคดี

ก็มีการสั่งการให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
นี่แหละคือการพิสูจน์ว่าไม่มีใครมีเส้น

ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นลูกเต้าใครทั้งสิ้น

นายชาดารวมถึงคุณมนัญญาไทยเศษ
ก็ได้รายงานให้ทราบแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปตามนี้
คุณชาดาเองก็แจ้งไปยังผู้ว่าผู้ว่าอุทัยนะคะ

ต้องสั่งให้นายกเทศมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็ต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนลองฟังคุณอนุทินที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
นี่คือการการพิสูจน์ว่าไม่มีใครมีเส้น
ไม่มีใคร ใหญ่เกินกฎหมายได้
ก็ ถ้าทำผิดกฎหมายกฎหมายก็ต้องทำงาน
ได้แจ้งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีแล้วว่า
ถ้ามีหลักฐานครบเมื่อไหร่ก็ให้เร่งสั่งให้นายก หยุดปฏิบัติหน้าที่
ตามผิดกฎหมายก็ต้องก็ต้องก็ต้องรับ ผลกรรม ตามความผิดที่ตัวเองก่อ
คุณชาดาก็ก็ก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายอะไร โอ้ยอันนี้
ก็อย่างที่บอกก็ทุกอย่างก็เป็นความชัดเจน
นี่แหละค่ะคุณอนุทินก็ย้ำให้เห็นถึงนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ให้ความสำคัญกับประเด็นการจัดระเบียบสังคม
การปราบปรามผู้มีอิทธิพลกลุ่มมาเฟียต่างเพื่อสร้างความสงบ
ให้กับบ้านเมืองให้บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อย
ต้องไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
เรื่องนี้ต้องค่อยไปนะคุณผู้ชม

หลายคนก็คงอาจจะอยากรู้แล้วแหละ

ของคุณชาดาไทเศษนั้นเป็นใคร
มาจากไหนก็เราจะพาไปดู
ประวัติกันหน่อยก็แล้วกันนะคะของนายวิรชาติรัศมี

เทศบาลตำบลตลุกดูที่อำเภอทัพทันอุทัยธานี

เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี หกสี่

คะแนนทิ้งห่างประมาณ สี่พันสามร้อยแปด คะแนน

นายกเทศอยู่นายวิรชาติเนี่ย

ซึ่งเป็นลูกสาวคนที่สี่ของคุณชาดาไทเศษ
ค่ะ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม
ปีห้าเก้าตอนนั้นเอาจริงๆเนี่ย

ตามภาพที่ปรากฏด้านขวามือนะคะ

เป็นหมื่นหมื่นคนก็ต้องรู้ว่า

เป็นคนดังในพื้นที่นะคะ

ที่ผ่านมาการดำรงตำแหน่ง
นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูของนายวิรชาติ

โพสต์รูปภาพการลงพื้นที่

ในพื้นที่ลงพื้นที่ทำงาน
แล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขปัญหาระบบ

จนกระทั่งนำมาสู่การจับกลุ่มตัว

เจ้าตัวยังคงยืนยันปฏิเสธอยู่นะ

ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานในขณะเดียวกัน
คุณชาดาเองนั้นตอนแรกบอกว่า

สักสิบโมงวันนี้นะครับแต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย

เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันถ้าไม่สิบโมงเช้า

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเมื่อไหร่จะรายงานให้ทราบทันทีนะครับ

เมื่อกี้นี้ผู้การเต่าผู้การปปก็บอกแล้วว่า

ต่อสายคุยกันว่าก็ให้ว่าไปตามกฎหมายนะ

เหนือกฎหมายนะครับและเมื่อวานนี้
คุณชาดาได้มีการโพสต์ภาพ

แล้วช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าคุณชาดาเครียดไหม
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกเขยเนี่ยนะครับ
คุณชาดาไทเศษโพสต์ภาพอุ๊ยอะไรอะ

ถุงช้อปปิ้งแล้วมีของแบรนด์เนมด้วยนะฮะ
คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับ
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
ทุ่มถึงสี่ทุ่มมีเวลาไปเดินซื้อของดี
ราคาดีถูกใจจริงครับ
นานจะเจอของถูกและใส่สวยใส่ดีพอดีตัว
ส่วนมากจะเจอของถูกแต่ตัวเล็กดีใจจัง

ดึกแล้วยังมีคนขอถ่ายรูปดีใจครับ
และยิ้มด้วยภาพนี้ครับยิ้มเลย

นั่งรถไฟฟ้าแล้วมีคนขอถ่ายภาพขอถ่ายรูปด้วยนะฮะ
ลูกเด็กเล็กแดงก็มาขอถ่ายด้วยเหมือนกันนะ
ก็เป็นขวัญใจแฟนของประชาชนที่เขาชอบสไตล์แบบนี้ฮะ

ดึกแล้วยังมีคนขอถ่ายรูปดีใจครับ

แล้วใส่เสื้อผ้าลุคสบายครับชิลเลย
เมื่อกี้เห็นนะใส่กางเกงยีน

ภาพนี้เห็นไหมเสื้อเสื้อเชิดแขนสั้นสีฟ้ากางเกงยีน
ใส่หมวกมีคนโฟกัสบอกว่าหมวกที่ใส่เหมือนหมวกกุชชี่เลย หรอ
ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะอันนี้ไม่แน่ใจ

แต่แต่ว่ามีแนวนะมีสไตล์นะฮะ
เชิดผ้าไหมแขนสั้นแบรนด์หลุยส์วิตตองครับ โอ้โฮ

ดูแล้วแบบมีชีวิตชีวาดูสบายตา
และที่สำคัญเดี๋ยวลองดูภาพที่เจ้าตัวโหนราวรถไฟฟ้าใน บี ที เอส หน่อยฮะ
คุณดูสีหน้ายิ้มเลยเห็นป่ะ

อ่าเนี่ยครับคือนี่คือลุคการแต่งตัวของคุณชาดาเมื่อวานนี้นะฮะ

ว่าเสื้อหลุยวิตตอง ราคาช็อปที่แบบไทยอะเออเออ
เท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดหมื่นห้า

มีคนแบบมาคอมเมนต์ว่ามาถามก็คือจะดูลุคแหละ

ใช้อะไรแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เห็นแล้วมันจะมีลายลายหลุยอยู่เมื่อกี้ที่เสื้อท่าน
ถ้าไม่ได้สังเกตนี่อาจจะไม่ทันได้เห็นนะฮะ
คลิกการแต่งตัวของคุณชาดาไทเศษเนี่ยค่อนข้างจะหลายคนจะสะดุดตา

โอ้โหแล้วคือถุงช้อปปิ้งนี่ก็มีประมาณสัก๕ถุงได้มั้งครับ
แล้วแต่ละแบรนด์นี่ก็คือราคาอย่างที่บอกเจ้าตัวแฮปปี้
ราคาดีของดีแล้วก็ใส่ได้พอดีตัวอีกด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าราคาขายมันก็มีตั้งแต่หลักร้อยไล่ไปจนถึงหลักพัน
แล้วก็บางตัวราคาอาจจะเฉียดหมื่นก็มีเหมือนกัน
เท่าที่ดูจากโพสต์และดูจากภาพของคุณชาดา
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้ซีเรียสหรือว่าเครียดอะไร

แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น
รอติดตามทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะข่าวเที่ยงไทยรัฐครับ
ก็เนี่ยดูเวลาคือตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าใช่ไหม
จริงเก้าโมงครึ่งวันนี้คุณชาดาเขามีต้องประชุม
ประชุมกมธแต่ว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าเก้าโมงครึ่งชะโงกดูหน่อยค่ะ
มีไหมนะ ไม่เห็นมีคุณชาดาอยู่เลย
ไร้เงาคุณชาดาไทเศษนะคะ
ซึ่งจริงแล้ววันนี้ต้องประชุมคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรตอนเก้าโมงครึ่ง
ทีนี้นักข่าวไปรอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะไปรอจะถามคุณชาดาเกี่ยวกับกรณีนี้นั่นแหละ
ก็ทีนี้พอถึงเวลาประชุมเนี่ยปรากฏว่าคุณชาดาไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุม
เห็นว่าติดภารกิจในช่วงเช้านะคุณผู้ชม
ครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยคุณชาดาบอกกับสื่อมวลชนนะว่าจะมีการแถลงข่าวกรณีนี้
ตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะแถลงข่าวที่รัฐสภา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ใช่ สิบโมงเมื่อเช้า เพราะเมื่อเช้ายังไร้เงาอยู่ รอดูสักบ่ายโมงวันนี้ อืม
เผื่อจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ ค่ะ